ตลอดตลาด

ขยับมาใกล้ไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันเร็ว

หมูเนื้อแดงสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อ
กิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ สี่จุดหก บาทต่อฟองมาดูราคาผักกันบ้างนะคะยังมีการปรับเปลี่ยนอยู่นะผักกาดขาวอยู่ที่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีนนะคะปรับลงมาเหลือสามสิบหกบาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยค่ะ๑๐๐บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดงก็ปรับลงมาอยู่ที่สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม